คุณผู้ชมครับการปรับค่าโดยสารล่าสุดไปร้อยละแปดแต่ว่าเป้าหมายคือร้อยละ
ส่วนอีกร้อยละห้าที่จะมีการปรับขึ้นไป
ตามสัญญาที่ให้ไว้กับกระทรวงคมนาคม
ซึ่งถ้าเกิดว่าบริการดีแล้วแน่นอนผู้ใช้บริการก็ยอมจ่าย

ก็ขับมาก็ประมาณ สิบห้า ปี
จริง ก็มันก็ไม่มีปัญหาถ้าเราไปเรื่อยๆ
ไม่ปฏิเสธผู้โดยสารไม่อะไรอย่างเงี้ยครับผม

ก็อย่างวันนี้ผมออกมาตั้งแต่เช้า
ก็มาเริ่มวิ่งตีสี่มาถึงช่วงนี้

วันนี้น่าจะมี สองพัน ได้ครับผม

ขับแท็กซี่มิเตอร์ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลมากกว่า สิบห้า ปี
ยืนยันว่ารายได้ที่หาได้จากการประกอบอาชีพนี้
เฉลี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
หากค่าเช่าแท็กซี่และค่าเชื้อเพลิงแล้ว
ยังเพียงพอสำหรับใช้จ่ายในครอบครัวและเหลือเก็บออม
ภัยทูลเชื่อว่าเพื่อนร่วมอาชีพทุกคน

หากพัฒนาคุณภาพการบริการที่ดี
อกจากนี้จะต้องมีการบริหารการเงิน
และรู้จักทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ชัดเจนด้วย

ถ้าเรารู้จักการใช้จ่ายกับรายได้ที่เราได้มา
ถ้าเราไม่ไปฟุ่มเฟือยกับอีตัวอื่น
เพราะอาชีพนี้ก็อยู่ได้สบายครับ
การปรับขึ้นค่าแท็กซี่รอบแรกเมื่อปลายปี สองพัน
ทำให้ผู้ขับขี่มีรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยมากกว่าวันละหนึ่งร้อยบาท
แต่พบว่ามีผู้ใช้บริการลดลงบ้างในวันธรรมดา
โดยส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากมีรถตู้โดยสาร

และหากได้ปรับขึ้นค่าแท็กซี่รอบสองจริง
ภัยทูลมองว่าจะทำให้ผู้โดยสารลดลงบ้าง

โดยเชื่อว่าหากแท็กซี่ให้บริการดี
ผู้โดยสารก็จะยังคงใช้บริการ
รายได้ก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย

แต่ถ้าของผู้โดยสารก็คิดหนักนะครับผม
เหมือนว่าถ้าเกิดจะตัดสินใจขึ้น
ใช้บริการแท็กซี่เขาก็คงคิดหนัก ผมจริงๆว่าเพื่อนแท็กซี่ทุกคนเนี่ยจริงๆเป็นไปได้เนี่ยถ้าเราไม่อยาก
ไปเนี่ยเราคงไม่ต้องจอดรับครับผม เราไม่ต้องไปจอดถามอะไรเงี้ยเหมือนว่าเราก็พยายามไปพอจอดนี่เราพร้อมที่ต้องไปก็ปรับปรุงการบริการให้มันดีขึ้นปฏิเสธผู้โดยสารน้อยลงผู้โดยสารก็น่าจะโอเค
ประชาชนที่ใช้บริการส่วนใหญ่บอกว่าการให้บริการของผู้ขับขี่แท็กซี่เริ่มมีการพัฒนาในเกณฑ์ที่ดีขึ้น
แต่ยังมีปัญหาในเรื่องของมารยาท
หากผู้ขับขี่มีการพัฒนาคุณภาพการ

ก็ยินยอมที่จะจ่ายค่าโดยสารเพิ่มขึ้น

ถ้าแบบว่าบริการมันดีกว่าปกติ

ก็ถ้าราคามิเตอร์เพิ่มขึ้นมันก็ไม่แปลกหรอกค่ะ
แต่ถ้าว่าบริการยังเหมือนเดิมทุกวันนี้แต่
แต่ค่ามิเตอร์เพิ่มขึ้นมันก็ไม่คุ้ม

ผมมองว่ายังก็ดีอยู่แล้วนะครับ
แต่ต้องปรับในส่วนของเรื่องมารยาท
การพูดในห้องโดยสาร
แล้วก็เรื่องการปฏิเสธลูกค้าเนี่ยครับ
ระยะใกล้ระยะไกลก็ไม่น่าจะปฏิเสธ
ถ้าคุณจอดแล้วก็ยอมรับได้ครับ
ถ้าปรับในราคาที่สมควรครับ

ของรถแท็กซี่มิเตอร์รอบสองอีกร้อยละ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมระบุว่า

โดยเฉพาะการพิจารณาผลการประเมิน
ความพึงพอใจของผู้ใช้บริการอีกครั้ง
ขวัญโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน